อีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเราติดตามกันมา สองสาม วันต่อเนื่องแล้วเหมือนกันนะคะ
คดีของน้องแอ๋มที่เป็นสาวร้านคาราโอเกะ
แล้วก็ถูกฆ่าหันศพยัดใส่ถังแล้วก็ฝังดิน
ตอนนี้ตัวละครก็มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
เป็นสาวธอมที่เพิ่มเติมขึ้นมา
ล่าสุดตำรวจก็มีการเรียกสาวธอมอีกหนึ่งคน
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีข่าวว่าพบศพน้อง
ก็เลยมีการเรียกตัวสาวธอมคนนี้ไปสอบปากคำเพิ่มเติม
ส่วนด้านน้าสาวเมื่อวานนี้ก็มีการนิมนต์พระเนี่ยนะคะ
ไปทำพิธีเพราะว่าคุณแม่ฝันว่าน้องมาเข้าฝัน
น้องบอกว่าหายใจไม่ออกยังอยู่ในหลุม
น้าก็เลยมีการนิมนต์พระนะคะมาทำพิธีนั่นเองค่ะ
นางสกุลตราเพลียแก่นน้าสาวของนางสาววริสรากลิ่นจุ้ยหรือว่าน้องแอ๋ม
ก็ได้นิมนต์พระสงฆ์สี่รูปทำพิธีสวดเรียกดวงวิญญาณน้องแอ๋ม
ให้กลับไปยังบ้านเกิดที่จังหวัดชายนาฏ
หลังจากที่ถูกฆ่าหันศพแล้วก็นำร่างใส่ถังน้ำไปฝังดิน

ก็มีแค่คุณบ๊อบบี้เนี่ยค่ะที่เคยไปพาไปบ้าน แต่คนอื่นไม่เคยพาไป อืม อ่า แต่ว่าคือที่เราเห็นเนี่ยมี แต่ก็คือ ก หลังจากนี้เราก็ไม่ได้รู้ว่ามีใคร ไม่ค่ะมีแต่ในรูปเฟซที่ที่ปรากฏเห็นแต่นอกนั้นไม่เคยเห็นตัวที่พา
เมื่อวานนี้เนี่ยน้าสาวก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อ
พอเห็นสภาพเห็นจุดที่เกิดเหตุก็ร้องห่มร้องไห้นะคะ
โดยน้าของผู้ตายบอกว่าตอนนี้แม่ของน้องแอ๋มยังทำใจไม่ได้

แล้วก่อนที่จะมาทำพิธีน้องแอ๋มมาเข้าฝันแม่
บอกว่าตอนนี้ยังอยู่บริเวณที่ถูกนำมาฝัง
หายใจไม่ออกขึ้นจากหลุมไม่ได้ยังไม่ได้กลับบ้าน
แล้วก็เจ็บปวดได้รับความทุกข์ทรมานมาก
ญาติก็เลยเดินทางมาทำพิธีเพื่อนำดวงวิญญาณกลับบ้านค่ะ
ทีนี้พอมาถึงจุดที่เป็นจุดเกิดเหตุ
พบว่าเส้นทางค่อนข้างเปลี่ยวแล้วก็ซับซ้อน
ดังนั้นญาติก็เลยเชื่อว่าผู้ก่อเหตุ
น่าจะรู้จักพื้นที่ตรงนี้เป็นอย่างดีนะคะ
ส่วนความคืบหน้าคดีค่ะตำรวจก็ได้เรียก
นางสาวภูริดาไกรวินิตหรือว่าน้ำฝน
อันนี้เป็นสาวหล่อคนสนิทของน้องแอ๋ม

เพราะว่าไปตรวจสอบพบว่าภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าน้ำฝนเป็นคนพาน้องแอ๋ม
โดยน้ำฝนก็บอกนะคะบอกว่าเพิ่งรู้จักกับผู้ตาย

แล้วก็ทราบเพียงว่าผู้ตายทำงานกลางคืน
ฟังเสียงทอมน้ำฝนคนนี้ค่ะ
หนูอยู่กับเขาค่ะ วัน ที่ยี่สิบสองข้ามยี่สิบสามค่ะ หนูไปส่งเขาเสร็จหนูก็กลับเลย วันไหน อืม ส่งเขาหลังจากที่เขา
โอนเงินใช่ไหมโอนเงินที่ ที่หน้าหน้าหมอหมอภาค ไป ไม่ได้ หน้าหมอภาคคือกดเงินค่ะ
กดเงินใช่ไหม ค่ะกดเงินแล้วก็ไปดื่มต่อ

ส่งหน้าปากซอยที่บางภาค
ใช่ค่ะหอพักเขาพอหลังจากนั้นหนูก็กลับเลย

ก็หนูถึงห้องปุ๊บหนูก็คอลวิดีโอกับเขาแป๊บนึง
ค่ะเขาก็บอกว่าคนถามเขาว่าอยู่ไหน
เขาบอกอยู่ข้างล่างยังไม่ขึ้นห้องยังไม่ขึ้นห้องเหรอ
ประมาณนี้ค่ะแล้วก็สักพักก็ขาดการติดต่อไปเลย

อืมแล้วมาทราบข่าวว่า
น้องชายส่งมาให้ดูว่ารู้หรือยังว่าเขาเสียแล้ว
ตอนนี้ตำรวจขอนแก่นสรุปเวลาที่น้องแอ๋มหายตัวไป
ก็คือหลังจากที่วีดีโอคอลคุยกับ คุณน้ำฝน

ก็คือประมาณตีห้าของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม
แล้วก็มาพบเป็นศพยี่สิบห้าพฤษภาคม
และตอนนี้ตำรวจสอบปากคำนายศักดิ์ชัยบะเต็มดี
คนนี้คือสามีของน้องแอ๋มที่แต่งงานกัน

คนที่มีชื่อเป็นรอยสักว่าป๊อปปี้ที่หน้าอกซ้าย

ปากเนี่ยสอบหมดแล้วไม่พบพิรุธในสามคนนะคะ
รวมทั้งหมดณตอนนี้ที่มีการสอบปากคำไปแล้ว

แต่สิ่งที่ได้เป็นข้อมูลใหม่คุณ

เพราะว่าให้ข้อมูลตรงกัน
ว่าตอนนี้เขาอยู่ที่ชายนาฏ

ได้รับบาดเจ็บต้องเข้าโรงพยาบาล

บอกอีกด้วยนะคะว่าตอนที่น้องถูกทำร้ายร่างกาย

ตำรวจก็เลยคิดว่ามีการเชื่อมโยงข้อมูลกัน
คาดว่าผู้ที่ก่อเหตุเนี่ย
น่าจะมีไม่ต่ำกว่า ห้า คนทั้งชายและก็หญิง
คือตำรวจบอกว่าคนร้ายน่าจะลงมือร่วมกัน

นะครับแล้วก็ทางการสืบสวนแกะบรอยเนี่ย

ต้องเป็นคนในพื้นที่ที่รู้เส้นทาง

แล้วก็มีการเตรียมการมาเป็นอย่างดี

ทั้งถังดำถุงดำเชือกปูนซีเมน
เสียมขนาดใหญ่รวมทั้งซองใส่ใบเลื่อยเนี่ย
น่าจะซื้อจากร้านขายวัสดุก่อสร้าง
ตอนนี้ชุดสืบสวนกำลังรวบรวมหลักฐานว่าเกี่ยวข้องกับใคร
แล้วก็จะเรียกมาสอบปากคำ

แสใหม่ทั้งอดีตสามีที่เคยเลี้ยงดูผู้ตาย
รวมถึงสาวธอมมีหลายคน
และผลชนสูตรศพแพทย์ก็ระบุว่า
การสำลักอาหารและขาดอากาศหายใจ
เป็นการทำให้ตายก่อนที่คนร้ายจะหั่นศพ
ใช่แล้วก็ตอนนี้ตำรวจยังพบภาพ
กล้องวงจรปิดบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ

โดยน้องแอ๋มมีลักษณะที่เหมือนกำลังคุยโทรศัพท์

ซึ่งตำรวจก็กำลังไล่ตรวจสอบร้านค้า
จำหน่ายพวกถุงพลาสติกถังดำ
จังหวัดขอนแก่นเพื่อที่จะหาเบาะแสของคนร้ายต่อ
คือตำรวจบอกว่าโอ้โหคดีนี้ต้องสอบ
ซ้ำซ้ำไปซ้ำมาหลายคน
ใช่ ที่สอบเนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจดี เก้าคนอย่างที่บอก
แล้วก็คาดว่าจะขอใช้เวลาอีกเจ็ดวัน
ตำรวจจะปิดคดีนี้ยังไงในสัปดาห์หน้าต้องตามกันนะคะ